การหาอาหารการกินกันหน่อยค่ะใครที่ชอบอาหารป่ามาทางนี้เลยค่ะ
วันนี้นะร้านที่แนะนำเนี่ยเด็ดจริงแล้วมีโปรโมชั่นมาฝากด้วย

น้องใบตองร้านนี้ร้านเด็ดนะชื่อร้านกล้วยอาหารป่าค่ะ

ยื้องประตูหลังโรงพยาบาลพุทธชินราชนะคะ อ๋อหลังพุชินเขาเรียกโรงพยาบาลพุชิน
ใช่แล้วจุดเด่นร้านนี้ก็คือเขามีวัตถุดิบที่เป็นอาหารป่าเยอะมาก
ปลาไหลกบปูหนูนกเนื้อและอื่นอีกมากมายตามฤดูกาล
ส่วนเมนูซิกเนเจอร์เซอร์เนจิกของที่นี่ก็คือ
อะไรอะไรอะไรจิ๊กจิ๊กจิ๊กนะเมื่อกี้ขออีกทีได้ไหม

เซอร์เนจิกซิกเนเจอร์
เป็นอาหารขึ้นชื่อของทางร้านนี้ก็คือข้าวผัดมันปูนา
นี่ไงมันปูนาเขาคัดออกมาข้นเลยแล้วเขาก็ผัดคลุกใส่ไข่ใส่ข้าว
พอสุกแล้วกลิ่นหอมหวนเสร็จแล้วนะปรุงรสให้อร่อยกลมกล่อมแล้วก็แต่งจานให้สวยงาม
วิธีแต่งจานของเขาก็คือเขาจะใส่ก้ามปูชิ้นใหญ่ใส่ตัวปูมาให้เต็มจานสวยงามน่ากินอะ
เนี่ยคุณดูค่ะน่ารับประทานจริงนะส่วนเมนูต่อไปถ้าใครบอกอยากได้อะไรสดหน่อยละกัน
เมนูต้มแซ่บหนังควายตุ๋นค่ะนี่ต้มร้อนเลยค่ะ
เขาจะใช้การตุ๋นหนังควายเนี่ยนะคะกับเครื่องเทศนานหลายชั่วโมงให้หนังมันนุ่มเหนียวเคี้ยวแล้วหนึบหนับเด้งดึงเนาะโอ้ยมากมายหลากหลาย
ใครอยากกินผัดเผ็ดปลาไหลต้มแซ่บปลาไหลก็มีด้วยหรือเมนูปลาแม่น้ำสดๆอื่นๆอีกมากมาย
โอ้โห ส่วนพี่นุพี่นุคุณเกรียงไกรยศปัญญาเจ้าของร้านบอกเลยว่า
ถ้าแฟนตลอดข่าวมาทานที่ร้านแล้วก็มีโปรโมชั่นมาฝากจ้า
วันนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่น
ดีๆมาฝากแฟนตลอดข่าวทุกท่านครับ
ย้ำนะครับว่าโปรดีโปรเด็ดมีเฉพาะวันนี้เท่านั้นครับ รับส่วนลดไปเลยครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม

แล้วข้างหลังเป็นข้างหลังเป็นรถไฟเป็นรางรถไฟด้วย

เคยได้ยินเขาเล่ามา แต่ด้านหลังโรงพยาบาลพุทธชินหาง่าย
ใช่ค่ะก็ไปตามหาเลยร้านกล้วยอาหารป่านะคะ
รับส่วนลดเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฉพาะวันนี้เท่านั้น
แค่บอกว่ารู้จักร้านมาจากรายการตลอดข่าว
สุดยอดสุดยอดแล้วคุณรู้ไหมตอนนี้คุณผู้ชมตอบคำถามกันมาเยอะแล้วนะ